คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักพักพักแป๊บไม่ไม่ไม่ไม่ได้โฆษณา
แต่ว่าคืออยากจะพักให้คุณผู้ชมหายเครียด
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้เขาบอกทันข่าวทันเที่ยวพาไปไหนอะ
พาไปเที่ยวให้มีความสุขในช่วงวันหยุดนะคะ
ฝนตกต่อเนื่องนะบนเทือกเขาพนมดงรักชายแดนไทยกัมพูชา
อากาศมันชื้นแล้วมันก็เลยนี่นี่มีหมอกเขาเป็นทะเลหมอกสวยงามแบบนี้
โอ้ยนี่แหละค่ะสวยไหมล่ะ
นี่นักท่องเที่ยวแห่ไปเลยนะคะไปชมวิวทิวทัศน์นะคะ
บนจุดชมวิวผาหมออีแดงนี่แหละค่ะ
โอ้โหปรากฏการณ์ทะเลหมอกที่สวยงามนะคะ
บนจุดชมวิวตรงนี้เนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะคะ
ที่อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกด
มีนักท่องเที่ยวโอ้โหทั้งในจังหวัดเองจังหวัดใกล้เคียงมากันหมดเลย
นะทั่วประเทศกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน
เดินทางไปเที่ยวชมค่ะทะเลหมอกตรงนี้ชมตะวันขึ้นสามแผ่นดิน
ภาพแกะสลักนะคะนูนต่ำเนี่ย
แล้วก็มีชมปราสาทโดนตวนมีบริวารวัตถุแล้วก็โบราณสถาน
ทรงคุณค่าอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีด้วย